เล่นเอาคนที่รักสุนัขน้ำตาซึมก็มีนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่ามีสุนัขใกล้คลอดมีลูกอยู่เต็มท้องเลยนะครับ
มีคนไปวางยาเบื่อมันน้ำลายฟูมปาก
เจ้าของพยายามช่วยแต่ว่าก็ช่วยได้แค่สองตัวจากในท้องหลายตัวคุณผู้ชม
มันก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยแบบนะเนี่ยฮะ

เจ้าของแบบทำไปทำไมเนี่ยมันไปทำอะไรให้ใคร
หมาตัวนี้มันชื่อว่าเจ้าเฉาก๊วยคุณผู้ชม
ไปโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะครับ
สร้างความสะเทือนใจให้กับคนที่ติดตามเรื่องราวเป็นอย่างมาก
นะครับแล้วก็สาบแช่งให้คนที่ทำตายตกไปตามกัน
มันเป็นหมาท้องแก่นะมันเดินมาหาเขาท่าทางทุรนทุราย

น้ำลายฟูมปากเริ่มมีอาการเหมือนจะตกลูก
ตัวเขาลูกแล้วก็ภรรยาช่วยกันทำคลอดให้
แล้วก็เอาไข่ไก่สดไปกรอกปากมัน
หวังจะล้างท้องแล้วก็ส่งคลินิกนะครับ

พอกลับมาถึงบ้านมันตกลูกออกมาอีกสอง

หลังจากที่มันอดทนคลอดลูกแล้ว

เจ้าของพยายามช่วยสุดท้ายมันขาดใจตายอะ

ขาดใจตายคือแม่มันตายเลยครับ
แล้วสามชั่วโมงที่มันต้องทนกับสภาพนั้นนะฮะ
โอ้โหสร้างความสะเทือนใจให้กับคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก
ทีนี้เจ้าของเฉาก๊วยบอกว่าปกติแล้วเนี่ย

ถ้ากลางคืนมีคนเข้ามามันก็จะเห่าวิ่งไล่อะไรแบบนี้
สาเหตุที่ถูกวางยาครั้งนี้ก็คิดว่าอาจจะไปหา
หรือไปไล่คนหากบหาเขียดหรือเปล่า
ทำให้เขาไม่พอใจก็เลยมาก่อเหตุวางยาเบื่อมันนะครับ
เจ้าของเขาวิงวอนนะฮะ
ขอให้เจ้าเฉาก๊วยเนี่ยกับลูกที่มันตายไปเนี่ยนะ
เป็นหมาตัวสุดท้ายที่ถูกทำแบบนี้
แล้วขอความกรุณานะฮะ
ใครที่มีแม่หมาตกลูกใหม่ที่อำเภอเชียงคำ
ถ้าได้ชมข่าวนี้ฝากไว้ว่านะฮะ
ให้แบบคือเอาไปเลี้ยงได้ไหมอยากให้เอาไปเลี้ยงอะไรแบบนี้นะฮะ
ตัวเองเนี่ยตอนนี้มีนมแพ้กับลูกหมาสองตัว
ก็คือเอานมแพ้เนี่ยให้มันกินก่อนตามคำแนะนำของสัตวแพทย์นะฮะ
เนื่องจากว่าก็ไม่มีนมแม่ให้มันกินอะไรแบบนี้
ใครมีนมสามารถที่จะบริจาคนมไปให้เขาได้เพราะว่าเอานมไปให้กับลูกหมากิน
คือเห็นข่าวเวลาสัตว์ถูกกระทำแบบนี้แล้วมันก็น่าเศร้าใจนะคะ
คือไม่ได้เป็นคนไม่ได้แปลว่าชีวิตมันไร้ค่านะคะ
ไม่ได้ว่าแบบชีวิตมันจะถูกแบบทำอะไรกับมันก็ได้มันก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกัน